ผมก็ชวนเฮ้ยเดียว ขึ้นชั้นสองดีกว่า

พอถึงชั้นสองหันไป

ก็วิ่งกะว่าจะลงมาข้างล่าง

มันกรี๊ดกรี๊ดออกมาแล้วตะโกนขึ้นมา

ตื่นขึ้นมาไม่รู้กี่ทุ่มกี่ยาม

โผล่มามองที่ผมกับแม่นอนอยู่ ครับ
คนหนึ่งพูดว่าแกล้งมันเลยไหม
อีกคนนึงบอกอย่าไปแกล้งมันเลย อืม
หลับปุ๊บลุงกลับมาประมาณตีห้าได้มั้งครับ
คำแรกที่แม่คุยกับลุงเลยที่ผมจำได้เลย
นอนไม่ได้เลยเมื่อคืนผีหลอกทั้งคืนเลย เออเอา
ความเชื่อแต่วันนี้ความเชื่อของเราจะลงไปทางภาคใต้ครับใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับมโนราหนังตะลุงพลาดไม่ได้กับเรื่องราวของเราในวันนี้แต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอย่าเก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่ ghost station dot thairat at gmail dot com นั่นเองครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียน
ในสถานีผีดุเขาคนนี้เคยมารายการของเราแล้วและครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่รายการของเรานั้นจะต้อนรับนักเล่าท่านนี้ส่วนจะเป็นใครนั้นไปพบกับเขากันเลยครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการสถานีผีดุของเราวงเล็บอีกครั้งหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับท่านนี้เคยมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแต่เป็นนอกสถานที่ตอนนั้นเนี่ยเราไปนั่งคุยกันในโรงแรมที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเรื่องหลง
หลอกหลอนฮะยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งคุณกิตครับสวัสดีครับผม คุณกิตหรือเสียกิตดอนเมือง นะฮะครั้งที่แล้วเราเจอกันนอกสถานที่ เมื่อกี้เดินเข้ามาในรายการคุณกิตก็ถามทีมงานว่าจะมีสักครั้งไหมที่ผมจะได้นั่งแบบเก้าอี้ที่มีพนักพิง คราวที่แล้วก็ทีมงานแกล้ง เอาเตียงเก่าๆให้นั่งรสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ ครับ ครับผม ครับ อบนี้ก็อย่างนี้เลย แต่บรรยากาศดีกว่าคราวที่แล้วเ พราะตอน เหมือนกันเหมือนเดิม ครับ
มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็เราอยู่ในธีมของความเชื่อนะครับวันนี้คุณกิจมาพร้อมกับความเชื่อที่อยู่ทางภาคใต้เกี่ยวกับหนังตะลุงมโนราในชื่อเรื่องว่าศาสตร์ครูใต้ครับก่อนอื่นเลยขอถามก่อนคำว่ามโนราอะไรพวกนี้ผมได้ยินมาบ่อยแล้วแต่หนังตะลุงครับความเชื่อหนังตะลุงหรือว่าเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวข้อ

แล้วก็เอาไปเชิดเลยไม่ใช่ ต้องมี การทำพิธีเรียกนู่นเรียกนั่นเรียกนี่ก่อน แล้วหนังที่ใช้ส่วนมากจะเป็นหนังอะไรครับอ๋อโอเคโอเคอะหลังจากที่เสกจิตเรียกแขนเรียกขาเรียกมือเรียกปากออกมาปุ๊บ ยังไงต่อ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ใช่ครับ เป็นหนังวัวหนังควายนี่แหละครับ ครับ ครับ ก็พอเรียกเสร็จก็ต้องทำการบวงสรวง นะครับบวงสรวงทำพิธีต่างๆแล้วก็การก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะเล่นก็ต้องมีการบวงสรวงต่างๆเช่น

ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหล่านี้ เมื่อเขาเรียกสูตรเรียกนามแล้วเนี่ย ตัวนั้นจะเป็นตัวของเขาเองของคนเล่น นะครับตัวละครตัวนั้นอะก็คือเป็นของเขา แต่เขาไม่สามารถที่จะเรียกสูตรเรียกนามเองได้ เขาต้องไปให้ครูบาอาจารย์ อ่า อย่าง ใช่ครับ ถ้าเราอยากจะให้ช่างเขาอืม อืม ครับ อา อื ม ก็ ไปหาครูบาอาจารย์ อา แกะ

ก็ต้องสวดคาถาก่อนการละเล่นแต่ต้องมีรูปตัวนั้นมาปักปึ้งแล้วก็สวด
สวดเสร็จก็จะไล่ลำดับเลย ลำดับที่สามก็จะเป็นพระเอก
ลำดับต่อจากนั้นก็จะเป็นไอ้เท่งหนูนุ้ยตัวตลกที่เป็นตัวเอก
ออกมาตามลำดับ แล้วถึงจะเข้าเรื่องได้
ทำไมถึงรู้เรื่องพวกนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับหนัง
ลุงครับลุง เป็นนายหนัง
เป็นนายหนังครับ คือไปเล่นหนังตะลุงเชิดหนังตะลุงอย่างนี้เลยถูกไหม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชื่อที่ที่สืบต่อกันมา
ไม่เชิงสืบต่อครับ เหมือนถ้าเกิดอยากจะเป็นนายหนัง
ก็ต้องไปหาอาจารย์อาจารย์ที่เขาเชิดหนังอยู่แล้ว
ที่เราให้ความเคารพนับถือแล้วเขาก็ต้องรับเราเป็นสิทธิ์ด้วย
ถ้าเขาไม่รับเราเป็นสิทธิ์ต่อให้เราไปแอบเล่น
อย่างที่เขาบอกว่าครูพักรักจำหรืออะไรพวกนี้
มันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรมันไม่ประสบความสำเร็จเลย
ถึงต่อให้เราพยายามที่จะให้เสียงเหมือนตัวนั้น
หรือจะทำให้เหมือนตัวละครนั้นก็แล้วแต่
ก็อาจจะมีเหตุเพศภัยต่างๆมันถึงต้องมีครูบาอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญ
แล้วครูบาอาจารย์ต้องยกตัวเอกให้เราหนึ่งตัว
หลังจากที่เราเรียนแล้ว นะครับสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้ ยกตัวเอกให้เพื่อเป็นการว่าเนี่ย เป็นศิษย์แล้วนะ ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ต้องดูแลตัวเอกนั้น
จนกว่าจะล้มหายตายจากกันไป ผมนึกว่าการโทษนะความคิดส่วนตัวคือแค่เชิดหนังตะลุงอะ คงจะไม่ต้องแบบ ครับ
มากมายก็ไปถึงก็ไปพากเชิดเลยเอาไม่ใช่มันมีอะไรมากกว่านั้น มันมีวัฒนธรรมมันมีความเชื่อ ใช่ครับ

มีครูบาอาจารย์ที่ถูกสืบทอดกันมาแล้วผมเท่าที่ผมฟังดู
ดูลึกลับยังไงก็ไม่รู้ ลึกลับไหม? ครับ
ลึกลับแน่นอนครับ มันก็เป็นศาสตร์ของหนังตะลุงที่ เออ
น้อยคนมากที่จะออกมาพูดหรือออกมากล่าว
เพราะส่วนใหญ่ที่เขาไม่ออกมาพูดออกมากล่าว
เพราะว่าหนึ่งหนังตะลุงเนี่ยให้ความบันเทิงให้ความสนุก

แต่สิ่งเหล่านี้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยอย่างสมมุติว่า
ไปทำการละเล่นที่ไหนนะครับก็แล้วแต่
ถ้าเกิดเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้ หรือองค์ครูของหนังไม่ให้เล่น
ก็เล่นไม่ได้เหตุที่เล่นไม่ได้หนึ่งไฟดับ

มันจะมีเหตุการณ์ที่แบบติดติดขัดขัด

ในหนังจะไม่เล่นแล้ว เขาจะรู้ทันทีเลยครับ
อย่างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ลุงผมไปเล่นเนี่ย

จุดกี่ครั้งก็ดับ จุดยังไงก็ไม่ติด
แต่ก็คิดว่ามันชื้นมั้งหรืออะไรประมาณนี้
แต่พอเริ่มที่จะตัวละครตัวแรกออกมาปรากฏว่าจอหนังอะครับจอสีขาวๆไฟลุกพรึบเลย
ไหม้เลยเหรอ ไฟไหม้เลย ไหม้เลย ไฟไหม้
ไหม้เองโดยไม่ทราบสาเหตุเลยครับ
ซึ่งเหมือนมีสัญญาณเตือนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่มองข้ามไป ใช่ ใช่ครับ
อย่างนั้นคือเจ้าที่เขาไม่ให้เล่นไม่ให้ทำการแสดงก็ต้องกลับ
ครับก็ต้องคืนเงินเจ้าภาพเข้าไปแล้วก็ต้องกลับ
กลับสิครับจอหนังไหม้อยู่ไงอะ ใช่
นี่นะครับไฟก็ไม่มีไฟที่ใช้ก็เป็นไฟหลอดเฉย
มันก็ไม่ได้มีความร้อนอะไรมากมายใช่ครับ
เรียกว่าเออมันก็เป็นความลึกลับอย่างหนึ่ง
นั่นคือศาสตร์ คร่าวของหนังตะลุง
ที่เราเห็นว่ามีคนไปเชิดไปแสดงกันจริงแล้วมันมีอะไรไปมากกว่านั้น
คุณกิจครับมีอะไร ที่มันเป็นเรื่องลี้ลับที่มันเกี่ยวข้องกับ ตัวละคร
หนังตะลุงบ้างไหมมีครับมี
แต่เวลามีงานบุญงานทำบุญที่จังหวัดนครก็จะกลับมาบ้านที่จังหวัดนคร ซึ่งเวลากลับมาเนี่ยก็จะมานอนบ้าน
ที่ยกให้พี่ชายไปแล้ว แต่ว่าวันนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับลุงอะบอกว่าเฮ้ยมาพอดีเลย มานอนที่บ้าน ที่บ้านลุงอะ มานอนให้หน่อย อืม อืม
พอดีว่าลุงกับป้าจะไปธุระข้างนอกกลับเช้า

ก็บ้านลุงจะเป็นลักษณะเกาะอิดแดง

แล้วก็จะเป็นประตูออกหลังบ้าน

คือสมัยก่อนเรานอนกันเร็วมาก

แต่ก็ยังไม่ได้หลับเพราะผิดที่ด้วย

ประมาณเก้าขวบแต่ก็จำอะไรได้หมดแล้วล่ะ ครับ

ห้ามเด็ดขาดแม้กระทั่งลูกตัวเองก็ห้าม

นอกจากลุงกับป้าเท่านั้นที่จะขึ้นชั้นสองได้

นี้ที่เราเห็นนะก็จะเป็นผนังเขาจะฉับ

ใช่ประมาณนั้น ประมาณนั้น

คือชั้นสองเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นไม้ ครับ

สักพักมีสองเสียง
ไม่ใช่เสียงเดียวแล้วไม่ใช่คนเดียวแล้ว อืมอืม

เดินสักพักเหมือนลื้อของเหมือนกัน
แล้วก็เงียบ แต่แม่คิดว่าน่าจะเป็น

ก็จับสะกิดแขนผมแล้วก็พูดว่า
คนคน แล้วก็นอนดู

พอเงียบไปสักพักมันได้ยินเสียงสวดพี่แจ๊ค

สวดมนต์เป็นเสียงคนแก่แหบ

สักเค กาเมจรูเป

เป็นเสียงแหบแก่

ซึ่งแม่เนี่ยพอแกได้ยินเสียง

ครับสวดมนต์แล้วทุกอย่างเงียบ

มันไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้เรา

คนอะเดินลงบันไดสองคน อุ้ย จากตอนแรกเดินข้างบน

คนแหละดูแล้วนะเป็นรูป ร่างเหมือนคนเลยโผล่หน้ามาอย่างเงี้ยอ่า อ่า
โผล่มามองที่ผมกับแม่นอนอยู่ ครับ
มันเหมือนอะไรมาสะกดผมอยู่สักอย่างที่ผมไม่สามารถที่จะเรียกแม่ได้หรืออะไร

คนหนึ่งพูดว่าแกล้งมันเลยไหม อืม
อีกคนนึงบอกอย่าไปแกล้งมันเลย อืม

พูดอยู่อย่างเงี้ย
แกล้งไหมไม่แกล้งคนบอกไม่แกล้งนั้นหลอกมันเลยไหมคนบอกไม่หลอกอย่าไปหลอกมันเลยสงสารมันมันนอนอยู่
แต่แม่ผมไม่ตื่นนะ แต่ผมคนเดียวที่เห็นอยู่
สักพักไอ้ประตูที่มันอยู่ติดกับบันไดอะ

เฮ้ย เห็นเห็นเลยเหรอ? ครับ
ใช่ไม่ได้เห็นหรอกแต่ได้ยินเสียงกลอง นะแก๊กแก๊กแก๊กเอ้ย

แต่เงาสองเงานั้นยังอยู่ทีนี้มันทำให้ผมเห็นได้ชัดขึ้นว่าเงาสองเงาไอ้เงาสองเงานั้นอะ มันเป็นรูปร่าง ก็ไม่เชิงเป็นคนซะทีเดียว อืมอืม

คล้ายคน อ่าแต่โผล่หัวมันอยู่อย่างนี้นะ เออ
ประตูเปิดออกก็เป็น พระจันทร์เต็มดวงครับพี่แจ๊ค ก็จะเห็นแสงข้างนอก
ร่างที่เห็นเลยก็คือตอนแรกผมนึกว่าลุง
เป็นผู้ชายใส่ ผ้าถุงสีขาวเป็นผ้าผ้าดิบอย่างนี้ครับแต่เป็นสีขาว
แล้วก็พาดบ่ามีผ้าพาดบ่าสีขาว ก้มลงมาเพื่อที่จะลอดประตูเข้ามา
รอดมาปุ๊บยืนมองมาที่ผมกับแม่นอนอยู่แต่ หน้าเราไม่เห็นอยู่แล้วเพราะมันมืด
ก็คิดว่าลุงแต่ผมไม่กล้าทักไม่กล้าเรียกเดี๋ยวกลัวโดนดุว่าดึกแล้วทำไมไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ร่างนี้ค่อยหันไปที่บันไดแต่เงานั้นหายไปแล้วนะจังหวะที่ร่างนี้หันไปที่บันไดเนี่ย แล้วเดินขึ้นบันได
ก็คิดว่าลุงแน่นอน แต่ลุงอะไรแต่งตัวแต่ด้วยเด็กเราไม่ได้สนใจอะไรมาก
แต่การเดินขึ้นบันไดมันไม่มีเสียงเหยียบบันไดเลย คือเงียบไปเลยนะเดินขึ้นบันไดของของอ่า ที่ผมคิดว่า
จะต้องมีเสียง ใช่ครับไม่มีเสียงคือเดินเงียบขึ้นไปเลย แต่ประตูก็ไม่ปิดประตูก็เปิดอยู่ผมก็
คือถ้าสักพักถ้ายังไม่ปิดจะสะกิดให้จะปลุกแม่ละ แล้วสักพักก็เดินลงกลับมา
หันมามองที่ผมกับแม่เหมือนเดิม แล้วก็ก้มลอดประตูออกไป แล้วก็เดินออกไปประตูค่อยๆปิดกลับมากลิบ อืม อืมเฮ้ย

คือแม่แกก็ตื่นประมาณตีสี่ตีห้า
นอนไม่ได้เลยเมื่อคืนผีหลอกทั้งคืน

แล้วก็เดินขึ้นบ้านไปนอน ครับ

ไม่พูดอะไรก็พอเราทำบุญอะไรเสร็จผมก็ต้องกลับสงขากับแม่ใช่ไหม
อยู่มาจนอายุสิบสามผมต้องย้ายมาเรียนที่นครก็คือ แม่เนี่ยต้องย้ายกลับมานคร
ก็มาถึงนครปุ๊บพอเรียนมัธยมตอนอายุสิบสามนะครับ
ทางโรงเรียนเขาจัดกิจกรรม ให้นักแสดงให้ให้นักเรียนเนี่ยแสดงอะไรก็ได้คนละหนึ่งอย่าง
หรือตั้งกลุ่มขึ้นมาแสดง ซึ่งครูเนี่ยเขารู้จักนามสกุลผม
ลุงลุงก็หยิบตัวเอกของลุงขึ้นมานั่นคือ
ปักบนหยวกกล้วยให้ดูปักเสร็จก็สวดคาถาพร้อมให้ผมอ่านตาม
โอเคไม่เป็นไร หยิบปู่ฤาษีขึ้นมาปักปุ๊บ อืม
ที่จำได้ เสียงนี้เลย ผมจะถามอยู่บทสวดอะไร บทสวดของพ่อปู่ เสียงนี้เลย เสียง

เสียงนี้เลยขนลุกเลยพี่แจ๊ค เป็นเสียงนี้แล้วผมจำได้มาจนถึงทุกวันเนี้ย เออครับ
ผมก็อึ้งเลยพอลุงหยิบตัวพ่อปู่มาปักเนี่ย
รถสักเคกาเมจะรูเป้เนี่ยประมาณเนี้ยแต่เป็นเสียงแหบๆแห้งๆมา
พอสวดเสร็จปุ๊บลุงก็บอกว่าจะจะทำการละเล่นจะเล่นจริงจะเล่นแสดงยังไงก็แล้วแต่
ก็ต้องสวดอย่างนี้ก่อนนะต้องจำให้ได้ก่อนถึงแกจะให้มาให้เอาไปเล่นได้
ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ลุงฟัง ว่าตอนเก้าขวบที่มาบ้านลุงเนี่ยก็เล่าเหมือนที่เล่าให้พี่แจ็คฟัง อืม
ลุงแกก็หัวเราะ ลุงแกก็บอกว่า ถ้าเห็นเป็นเงาสองตนน่ะนั่นคือไอ้เท่งกับไอ้หนูนุ้ย ค่ะ
ก็เป็นตัวตัวตลกเอก จะมาแกล้งมันชอบแกล้งลุงบอก ใครมาก็เจอหมด จะมาแกล้ง
ส่วนเสียงสวดก็เนี่ยเป็นเสียงปู่ เสียงปู่เนี่ยจะมาสวดทุกวันโกนและวันพระ อ่า
ส่วนเงาส่วนร่างที่เห็นเป็นร่าง นุ่งผ้าขาวนั่นน่ะ นั่นคือตาที่ตายไปแล้วที่เอาวิชาให้กับลุงและกับแม่
ตาน่าจะมาบอกให้สองเงานั้นอย่ามาแกล้งหลาน
น่าจะเป็นไปได้ อ๋อพอร่างนั้นมาปุ๊บสองเงานั้นหายเงียบไปเลย ไปเลย
แล้วแกก็ไป แล้วปิดประตูให้ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
เล่าให้แกเชื่อ แกฟังฟังแล้วแกเชื่อไหม ครับ อ่าลุงลุงแกบอกว่า ตาน่ะจะมาประจำ
จะมาบ่อยลุงจะเห็นบ่อยเพราะลุงเนี่ยเลี้ยงพลายกระซิบเลี้ยงผี
เลี้ยงอะไรพวกนี้ด้วยเพราะลุงจะเป็นคือเขาต้องมีอะไรอะวาทศิลป์ในการ
เขาต้องใช้ปากในการแสดงถูกไหมครับเขาต้องเลี้ยงพวกนี้ไว้
ตาเนี่ยจะมาบ่อยจะมาให้เห็นบ่อย ตาเนี่ยเป็นคนเล่นวิชาเป็นคนมีของ
แล้วลุงเนี่ยคือพี่ชายคนโต ส่วนแม่ผมเป็นคนที่ห้า
ตานี่จะให้วิชาไว้แค่สองคนคือลุงกับแม่ แล้วตาจะรักลุงกับแม่มาก ครับ อืม
ใช่ โหระทึกเหมือนกันนะ และแสดงว่าหลังจากวันนั้นคือพอคุณลุงสอนนู่นนั่นให้แล้วได้ไปเล่นไหม ครับ

อาทิตย์จำได้ หลังจากนั้นสองอาทิตย์คือไปเล่นจริงครับผม
ใช่ครับไปเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะหรอกพี่แจ๊คก็เล่นเล่นเสร็จก็

ใช่ครับได้ตัวจริงไปเล่นเลยแต่ยกเว้นตัวปิดทองครับ

พิเศษครับพิเศษตรงที่เขาเลี้ยง

จะมีตัวสแปรที่ไม่ปิดทอง
แล้วจะมีตัวจริงที่เขาเลี้ยงจิตวิญญาณนั้นจริง
อย่างที่เป็นดวงวิญญาณที่ไอ้เท่งไอ้หนูนุ้ย

แต่เวลาเอาไปแสดงก็คือตัวที่ไม่ปิดทองเอาไปเล่น

เขาจะไม่ให้เขาจะให้แค่ตัวธรรมดา

ที่ไม่มีเหมือนการเป็นการเลี้ยงจิตวิญญาณ

โอเคเข้าใจได้เพราะว่าเราเราเลเวลยังไม่ถึงอะพูดตรง

ผมเพิ่งรู้ว่าหนังตะลุงมีมีสองสองแบบ

ตัวเอกส่วนใหญ่จะเป็นตัวเอกที่เขาจะปิดทอง

เป็นตัวเอกอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวองค์ครู

ไม่ครับจะกี่ตัวก็ได้แต่จะเป็นตัวเอกเอกตลก

พระเอกพระนางอะไรอย่างนี้ครับ
คือสมมุติว่าในคณะนั้นมีตัวเอกอะไรบ้าง

แต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะปิดทองกัน

เล่ามาตอนนอนอยู่แล้วเห็นแบบเหมือนจะมาแกล้งมา

มันก็พอหลังจากเราไปแสดงกิจกรรมโรงเรียนอะไรเสร็จ

หลังจากนั้นมาก็เดือนสองเดือนนะครับเป็นวันรวมญาติ

ซึ่งผมจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นลูกพี่สาว

พี่สาวก็คือลูกของลุงเนี่ยเขาอยู่สงขลาเหมือนกัน
เขาก็กลับมานครเราก็เล่นกันตามภาษาเด็กนะครับเด็กผู้ชาย

ก็วิ่งขึ้นบ้านลุงวิ่งเข้าบ้านลุงปุ๊บผมก็ชวนไอ้เดียว ขึ้นชั้นสองดีกว่า

เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมก็วิ่งขึ้นเลย วิ่งขึ้น อยากรู้ครับมันอยากรู้ยิ่งห้ามยิ่งเหมือนอยากรู้เข้าไปอีก อยากรู้อะ
ห้ามลุงไม่ได้ห้ามแค่หลาน หรือเหลนหรือใครห้ามแม้กระทั่งลูกตัวเอง
เราก็อยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไร วิ่งหัวขึ้นไปปุ๊บพอถึงชั้นสองหันไป
มันจะเป็นพื้นโล่งๆมีโต๊ะหมู่บูชา มีหีบเก่าๆใบใหญ่สีเขียวผมจำสีได้เลย อืม
แล้วก็มีที่เก็บหนังตะลุง ที่เก็บหนังตะลุงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ
แต่เป็นเหมือนกับไม้ไผ่สารแล้วเขาจะเอาหนังเนี่ยมาเรียงแล้วก็พับเก็บไว้
ก็พิงผนังแล้วก็จะมีตัวเอก ตัวเอกที่ผมพูดถึงก็จะเป็นตัวเอกของปู่ของไอ้เท่งที่วางอยู่ข้างนอก
ข้างนอกสำรับที่เก็บนะครับ ก็มองก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว
ก็เดินไปจะไปเปิดหีบจะดูว่าในหีบมีอะไร
ซึ่งจริงในหีบนะผมมารู้ทีหลังว่าเป็นเครื่องดนตรีเป็นเป็นตะโพนเป็นปี่อะไรอย่างเงี้ย
หีบที่มันไม่ได้ล็อกกุญแจแต่มันเปิดไม่ออก มันแน่นเหรอ มัน
มันแน่นไหมมันเปิดไม่ออกเลยครับใช่ครับดึงยังไงก็ดึงไม่ออก
ทั้งที่มันก็ไม่ได้ ผมมองว่ามันมันก็น่าจะดึงออกนะแต่ดึงไม่ออก
ดึงไม่ออกปุ๊บผมก็วิ่งกะว่าจะลงมาข้างล่างไอ้เดี่ยวมันยืนมองผมอยู่อย่างเงี้ย
มันกรี๊ด ผู้ชายนะครับอายุสิบ สามแต่กรี๊ดออกมา กรี๊ดออกมาแล้วตะโกนขึ้นมาไอ้เท่งไอ้เท่ง อ่า อ่า อ่าอ่า
ไอ้เท่งไอ้เท่งแล้วมันกรี๊ดวิ่งออกไปเลย พอผมได้ยินไอ้เท่งไอ้เท่งอะ
เราก้าวขาไม่ออก เราเหมือนโดนสะกดเราก้าวขาไม่ออกเราวิ่งไม่ไม่ไป
พอเป่าพวดปุ๊บผมได้สติเลย ครับพอผมได้สตินั่นแหละ ก็โดนเอ็ดไปโดนดุไป
แล้วก็ลงมา เท่าที่รู้ก็คือไอ้เดี่ยวมันเห็นไอ้เท่งเนี่ยขี่คอผมอยู่

หรือแอบอยู่ข้างหลัง เราจะรู้สึกได้ทันที ในขณะที่เรานอนเรานั่งหรือเราทำอะไรอยู่เนี่ย อ่า อืม
มันจะเหมือนมีคนคอยส่องเราอยู่คอยแอบมองเราอยู่ตลอดพี่แจ๊ค
จนผมต้องคุยกับแม่แล้วว่าให้แม่ให้ลุงทำน้ำมนต์ให้
ว่ามันต้องมีอะไรตามแล้วแหละ เพราะว่าคนอื่นเห็น
เขาไม่ได้เห็นแค่คนสองคน ความรู้สึกเราก็บอกใช่ครับ ความรู้สึกเราก็บอก
อย่างนั่งรถไปไหนเขาก็เห็นผมไปสองคนทั้งที่ไปคนเดียวนะ อืม
เห็นสองคนตลอด ไปถึงลุงก็ลุงก็เอาผ้าถุงแม่นะครับที่ใช้แล้ว
ลุงบอกว่าไอ้ที่ตามไงไม่ใช่เท่ง แต่เป็นตัวพระ อ้าว
ตัวพระคือตัวพระเอก อยากเล่นด้วยอยากอยู่ด้วย ครับ
ถามสักคำไหมอะ ถามสักคำไหมอะ เอาตอนแรกนึกว่าตาเท่ง ใช่ ไม่ใช่

แล้วก็ตามอย่างนั้นคือพยายามหาจังหวะคือที่ที่คุณกิตสังเกตเห็นว่าเหมือนกับมีคนแอบ

ครับ ประมาณนั้นนะที่ลุงบอก
ลุงบอกไม่ใช่เท่งหรอกเป็นตัวพระที่ตาม

ไม่ได้แบบทำให้กราฟชีวิตมันมันแย่
ไม่มีแต่เรารู้เลยว่าเขาแกล้งเราตลอด

เข้าห้องแล้วบ้านไม่ได้มีคนนอกมีแต่ผมคนหนึ่งเนี่ย

ไม่มีไข่แต่สวิตช์ไฟมันลงจริง
ก็เปิดใหม่สักพักได้ยินเสียงเดินอย่างนี้
จนผมต้องบอกแม่ไงแบบว่าให้ลุงทำน้ำมนต์ให้

ทำแล้วดีขึ้นครับแล้วก็ไม่มีใครเห็นอะไรกับผมอีกเลย

แสดงว่าเขาอยากจะตามใครที่ขึ้นไปบนนั้น

คือตัวหนังที่ออกมาจากตรงนั้นได้ก็คือ
ตัวหนังที่ไม่ได้อยู่ในสำรับ ครับ
ที่ลุงตั้งตั้งไว้ ตั้งเสียบเอาไว้ตั้ง

คือถ้าอยู่ในสำรับเนี่ยเขาจะมีอัคระเลขยัน
กำกับอะไรของเขาอยู่ในใน

แต่ตัวที่วางวางอยู่คือตัวที่ติดท้องนั่นเลย ครับ

นะครับก็จะมีพวกเครื่องรางของ

ทีนี้อีกศาสตร์หนึ่งที่
คนวงกว้างเลยมักจะได้ยินมักจะพูดถึง
แล้วก็เป็นศาสตร์ที่ลี้ลับลึกลับจริง ครับ

มโนราเนี่ยมันจะมีสองสองรูปแบบ
ผมไม่แน่ใจว่าท่านใดเคยมาเล่าหรือยังนะครับ
รูปแบบหนึ่งก็คือมโนราร่วมสมัย
ที่เราเห็นทั่วไปก็คือลำเต้นร้องเพลง

ที่เขาจะทำการแสดงแค่คืนเดียวถูกไหมครับ
มโนราประเภทที่สองคือมโนราโรงครู
มโนราโรงครูเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์ชั้นสูง
นั่นหมายถึงเขาเล่นสามคืนสี่วัน

หรือบางที่เนี่ยก็สามวันสองคืน
ก็แล้วแต่เจ้าภาพแล้วแต่ว่ามโนลานั้นเขาจะเล่นกี่กี่คืนกี่วัน
คืนสี่วันสองวันสามคืนอะไรก็แล้วแต่คือ

เขาจะเล่นตั้งแต่กำเนิดมโนลาเลย

เหมือนเป็นพื้นฐานของการแสดงเลยถูกไหม

ตั้งแต่กำเนิดมโนลาตั้งแต่มีพรานบุญออกไปจับนางโนรา
ตั้งแต่นั้นเลยแต่มันไม่ใช่เหตุผลหลักที่เขาจะเล่นอย่างนั้น
เหตุผลหลักจริงของเจ้าภาพเนี่ย
ก็คือเขาแค่อยากรู้ว่าบรรพบุรุษเขาไปเกิดกันหรือยัง
โดยการเรียกวิญญาณเหล่านั้นมาเข้าสิงร่าง
ในตัวของมโนลาเองก็ดีหรือในตัวของญาติเองก็ดี
อันนี้ไม่เคยได้ยินยังไงยังไงยังไง
อย่างผมเนี่ยตระกูลจะมีตายายมโนลานะครับก็นับถือมโนลา

ทวดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นรุ่นทวดนะครับที่สืบถอดอ่า

ตระกูลผมจะรับสามปีครั้งหนึ่งมโนราลงครู
แล้วก็จะเชิญทวดเข้าร่างของใครก็ได้

ใครก็ได้ที่มานั่งชมการแสดงอยู่ข้างหน้าครับ ครับ
พอเข้ามาเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล
อย่างทวดคนหนึ่งก็เดินขาง่อยขาเป๋

แล้วเขาจะรู้หมดว่าลูกหลานคนไหนไปทำอะไรมาบ้าง

ไม่ใช่ว่าเอาร่างทรงมาแล้วก็มานั่งทรงเจ้าไม่ใช่นะครับ
คือเวลามโนลาเขาจะเชิญเนี่ยเขาจะเชิญเรียกหมด
เรียกในเจ้าภาพก็จะเขียนชื่อไปให้ว่าให้เรียกใครบ้าง

ที่ตายไปยกตัวอย่างพี่ชายผมมาอย่างนี้

ไม่ได้รู้จักนั่งดูมโนลาอยู่
ร้องห่มร้องไห้มโนราก็เชิญเข้ามาในโรง
มโนราเชิญเข้ามาในโรงแล้วก็ต้องถาม

ถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาจะเอาข้าวสารปลาใส่เลย
ต้องดูว่าตรงชื่อกับที่เจ้าภาพให้มาหรือเปล่า

หนึ่งสิบคำถามต้องตอบทั้งสิบคำถาม
ต้องถูกหมดนะ ไม่ใช่ว่าผิดบ้างถูกบ้างไม่ได้นะ ใช่ครับ เออ เพื่อจะได้ยืนยันว่านี่คือญาติจริงๆ เดี๋ยวนะเท่ากับว่าเอาตอนนี้ที่ผมเข้าใจนะ มโนราโรงครูคือการ เชิญได้รับเชิญจากเจ้าภาพ ให้ไปแสดงละครมโนรา นั่นคือไม่ใช่จุดหมายหลักแต่ จุดหมายหลักก็คือจะมีการเชิญวิญญาณ ครับ ครับ ครับ ครับ
โดยมโนรา ใช่ครับ

โดยที่วิญญาณนี้จะมาเข้าสิงใครก็ได้ ใช่
ที่เป็นคนดูแต่จะไม่เข้าสิงมโนรา
มโนราก็เข้าก็มีครับ ใช่ครับ โอ้เหรอ
แต่มโนราเนี่ยองค์ที่เข้าจะเป็นองค์ครูซะส่วนใหญ่
จะเป็นองค์ครูหรือถ้าเกิดจะเข้าญาติจริงเนี่ย
ก็จะเป็นบรรพบุรุษ ปู่ทวดปู่ย่า ตาทวดที่จะมาเข้า ครับ
แต่ก็จะแบ่งกันไปอีกว่าถ้าเกิดเป็นเทพมาเข้าหรือเทวดามาเข้าเนี่ย
เขาจะไม่เดินลอดใต้ขื่อโรงมโนรา อืม
โรงมโนราจะก่อด้วยไม้ไผ่ และก็มุงจากนะครับ
ซึ่งเขาจะมีเสาด้านข้างเสาตรงกลางหนึ่งเสา
ซึ่งโดยคนปกติก็จะเดินลอดลอดไปเลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นองค์ครูหรือเป็น องค์ทวดอะไรอย่างนี้
เขาจะปีนเสาข้ามขื่อลงมา
ไม่ว่าคนนั้นจะอายุเท่าไหร่นะครับอายุเจ็ดสิบเดินไม่ไหว
แต่ถ้าเกิด ดวงจิตของ องค์เทวดาหรือองค์ทวดอะไรไปลงเนี่ย
จากที่เดินไม่ไหววิ่งมาได้นะครับพี่แจ๊ค ครับ
วิ่งมาได้แต่เท้าห้ามถึงพื้น
นั่นหมายถึงว่าต้องหาลายรองให้ทันในจังหวะที่เขาวิ่งมา

มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่รอดเขาจะปีนเสา
เสาต้นเดียวที่ผมบอกเนี่ยเป็นแค่ต้นเดียวนะครับไม่มีอะไรจับนะ
ปีนขึ้นไปบางทีเนี่ยยายอายุแปดสิบอย่างเงี้ยแต่ปีนได้
ปีนเพื่อข้ามขื่อลงมา ข้ามขื่อแล้วก็ต้องไปดูที่ศาลที่เขาตั้งเครื่องเส้น
ว่าถูกไหมอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนไม่ถูกไม่ควร นะครับประมาณนั้น อืม
แล้วก็ประเด็นที่สองอ่าประเด็นที่สามเนี่ยที่ ส่วนใหญ่แล้วมโนราลงครู
ก็คือให้ลูกหลานได้แก้บน
แก้บนบางคนก็ไปบนไว้ว่าถ้าประสบความสำเร็จก็จะมาลำมโนราถวาย
หรือถ้าประสบความสำเร็จก็จะมาลำพลานถวายอะไรอย่างนี้
และสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ พอวันแก้บนเนี่ยจะเป็นวันสุดท้าย ครับ
คนที่ไม่เคยลำมโนรามาก่อนคนที่ไม่เคยลำพรานบุญมาก่อน
มโนราเขาจะแต่งตัวเป็นมโนราให้ สวมเชิดให้
พรานบุญก็แต่งตัวเป็นพรานบุญแล้วก็ มโนราองค์ครูก็จะสวมหน้ากากให้
แต่พี่แจ๊คเชื่อไหมครับผมไปลำพลานเนี่ยแก้บนเนี่ยเมื่อสองสามปีก่อน
ไม่เคยลำเหมือนกันแต่พอสวมปุ๊บเราลำได้

ลำไปตามจังหวะเสียงตะโพนเสียงทุกอย่างเสียงปี่เสียงตะโพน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
ใช่ครับ ลงหมดเลย
แต่เรารู้สึกตัวทุกอย่างแล้วก็เห็นทุกอย่างนั่นแหละครับ

ใช่ครับมันไปเองมันไปตามจังหวะนั้น
แล้วก็ความอายความอะไรมันก็ไม่มีไม่มีเลย
มันก็ไปตามนั้นจนก็เล่นเสร็จอะครับ
ใช่ เฮ้ยมีมีเอออันนี้พอเข้าใจแล้วว่า

ที่เป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรานี่แหละ

ทีนี้ผมจะได้เข้าใจแล้วว่า
คำว่ารำมโนราการแสดงมโนรามีสองแบบ

ผมไปนั่งดูแบบแรกคือแบบร่วมสมัย
เขาจะไม่มีการเชิญวิญญาณอะไรแน่
แค่โชว์ศิลปะ วัฒนธรรมของภาคใต้อย่างเดียว ใช่ครับ

แต่ถ้าอีกงานหนึ่งก็คือ
มีการตั้งพิธีโรงครู ขึ้นมา โรงครู
ซึ่งเราจะรู้ได้ว่าอันนี้คือมีการตั้งพิธีแน่

ถ้าเราสมมุติว่าผมเป็นคนไปนั่งดู
แล้วเขาเกิดมีการเชิญวิญญาณมาแล้ว

ก็คือแสดงว่าผมมาโดนเข้าได้

เข้ามา ครับแล้วเขาจะถามเลยเออ

สัมภเวษีมาเข้าไม่รู้ใคร
ถามตอบไม่ได้ถามไม่ตอบเขาก็หวดเลย

วดให้ออกไปแล้วก็น้ำมนต์ลาดคือทำทุกอย่างให้ออกไปจากโรงมโนรา

แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยสถานที่ตั้งโรงมโนราภายในบริเวณบ้าน
หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วเนี่ยทำการแสดงเสร็จแล้วรื้อออกเสร็จแล้ว
บริเวณนั้นห้ามก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆทั้งสิ้นทับตรงนั้น

เพราะว่าเหมือนเวลาเขาเรียกมาของที่ไม่ดีมันก็เข้ามาอะไรมาอย่างนี้
แล้วตอนที่เขาลื้อโรงมโนราเขาก็ฝังของไว้
ถ้าไปปลูกสิ่งปลูกสร้างอะไรทับ
ของเหล่านี้ก็จะอยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างนั้น

อย่างพี่ชายผมมาเข้าร่างใช่ไหมครับ

เฮ้ย ตอนที่ตายตายตรงไหนอะตอบถูก
ตอนที่ตายใส่เสื้อสีอะไร ตอบถูก
มึงเผาตรงกับวันอะไรตอบถูก
แล้วมันแล้วไอ้คนนี้หันมาที่ผม

มึงไปเอาเสื้อสีแดงกูมาอยู่ในตู้เสื้อผ้ายาย
ปลายเตียงอยู่ในสุด

ไม่รู้ครับผมขี่มอไซค์ออกไปเลย

มันเห็นหมดแหละใครทำอะไร มี
ใครใส่บาทให้บ้างมีใครอะไรให้บ้าง

พอก็ถามบริเวณในบ้านมีอะไรมึงนอนห้องไหนเตียงมึงอยู่ตรงไหน
กางเกงที่มึงชอบคืออะไรตอบได้หมดครับพี่แจ๊คต้องตอบได้
แต่เขาอยู่ไม่นานพี่ชายผมเขาก็บอกว่าต้องต้องขอตัวไป ไป

ออกไปเลย แล้วคนคนนั้นมีผลอะไรไหมฮะคนที่
ไม่มีครับไม่มี ไม่เป็นไร อ่ามโนราเขาก็จะลดน้ำมนต์ให้อะไรให้ ไม่เป็นไรใช่ไหม

เมื่อกี้คุณกิจพูดถึง รำพานบุญ
ยังไงอะอยู่ไปไปสวมชุดไปลำทำไมอะ
บนบานไว้ครับ บนไว้ตอนนั้นเนี่ยก็คือผมจำไม่ได้ผมบนอะไรแต่มันประสบความสำเร็จ อ่า ครับ
ก็พอประสบความสำเร็จเนี่ยเราบนไว้ว่าถ้าเกิดก็คือยกมือไหว้เนี่ยแหละครับยกมือไหว้ลอยๆนะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าให้งานนี้สำเร็จ ผมจะไปลำถวาย ลำพลานถวาย อืม อืม
ซึ่งการลำพลานเนี่ยเราจะลำได้เฉพาะในตระกูลของพวกเราทั้งเท่านั้น
อย่างพี่แจ๊คก็มีโรงครูผมไปลำของพี่แจ๊คไม่ได้ ไม่ได้อ่า
ผมก็ต้องลำในตระกูลผมที่เขารับมาเล่นไม่ว่าบ้านไหนก็แล้วแต่ที่รับมาเล่นผมก็ต้องไปลำบ้านนั้น
ไปขอเขาใช่ครับไปขอเขาแล้วเขาก็จะสวมหน้ากากให้เรา
จะแต่งตัวนุ่งผ้าเตียวให้เราแล้วก็จะรอจังหวะที่องค์ทวดเขาจะมาสวมให้
กว่าเขาจะมาสวมให้บางทีก็เล่นหยอกกับเรามั่งอะไรอย่างนี้ครับ
กว่าเขาจะสวมให้เราพอสวมปุ๊บเราก็ลำไปตามนั้นเลย
ไปตามจังหวะ ของดนตรีครับผม ใช่ครับ ของดนตรี อันนี้เลยป่ะที่ใส่
อันนี้เลยใช่ไหม อ่าตอนนั้นที่ผมแก้บนเป็นสีทองครับ
อันนี้เนี่ยผมไปสั่งมโนลาเขาทำให้ อย่างสีแดงก็คือพานบุญ
สีขาวนี่จะเป็นยายมาครับภรรยาของพานบุญ
อันนี้จะไม่มีใครค่อยทราบกัน ใช่ใช่ผมจะรู้จักพานบุญอย่างเดียว ครับ
ยายมาไม่เคยได้ยิน คือ อ่า ครับยายมาหรือแม่ทาสี ภรรยาของพรานบุญ
บางโรงมโนลาก็มีครับเวลาผู้หญิงที่แก้บนลำพลาน
เขาก็จะเอาหน้าผู้หญิงใส่ ให้ อ๋ ออันนี้สำหรับให้ผู้หญิงมาแก้บน ครับ
เพราะผู้หญิงจะใส่พานบุญไม่ได้ อ๋อใส่ได้เหมือนกัน ใส่ได้ครับ
ใส่ได้ อยู่ที่ว่าโรงมโนรานั้นเขาจะ ให้ใส่อันไหน อ๋ออยู่ที่ว่า
แต่ใส่ได้ครับผู้หญิงก็ใส่พานหุ่นได้ครับ และอันนี้ครับ
อันนี้เป็นกำไรมโนราครับที่เขาใส่เล่นจริงๆเขาจะสวมเป็นกำไรทองเหลืองที่เขาจะสวม
ไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดจะได้ก็คือมโนลาต้องทำการละเล่นเสร็จแล้ว
เขาถึงจะถอดให้กับเจ้าภาพ ครับเพื่อเป็นสิริมงคล
ก็คือเจ้าภาพจะได้ไป ใช่ครับ
เฉพาะอันนี้อันเดียว หรือมีอันอื่นอีก
ไม่มีครับจะเป็นกำไรแล้วก็จะเป็นของมงคลที่เขาจะไปผูกไว้ในบ้านให้ ครับ
องค์ครูเองเนี่ยองค์ครูเองเนี่ยที่องค์มโนรานะครับที่เป็นองค์ครูเองเนี่ยเขาจะไปผูกไว้
ผูกแล้วเขาก็จะถามคนนู้นคนนี้แล้วก็หยิบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลให้ให้ให้
แต่ตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าผมต้องการอะไร ก็ได้รูปนี้มา
นี่แหละที่กำลังจะถามนี่คือ
นี่คือบรมครูของ หนังตะลุง ชื่อเก่าของของของคนเชิดนะครับก็คืออาจารย์กั้นบันเทิงศิลป์ครับ

บันเทิงศิลป์ซึ่งเป็นอาจารย์ของลุงของผม

เป็นอาจารย์ของลุงเนี่ยเขาก็ยกตัวนี้ให้ลุงมานะครับที่เขาเรียกเป็นตัวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงตัวก็คือตัวละคร

ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นคำที่มันไม่ดี
ใช่ครับ ตัวละคร เรายกตัวนี้ให้มา ยกตัวนี้ให้มาซึ่งเป็นอ่าตัวที่ลุงรักหวงแหนมาก แม้กระทั่งลูกของของลุงเองก็ไม่ให้ ลูกไปขอก็ไม่ให้ ลูกหลานคนไหนขอก็ไม่ให้ นะครับ อ่าอ่า ครับ อืม อืม อืม
แต่ผมได้มาก็เพราะองค์ครูมโนลา ชี้ไปที่องค์นี้แล้วก็บอกว่าเอาให้กิจมัน

ครับ ก็เลยมาอยู่กับผมก็หลายสิบปีแล้วครับ
แล้วเขามีเหตุผลไหมครับว่าทำไมทำไมต้องเป็นเราได้
เขาหันมามองหน้าผมเฉยๆคือผมเคยไปขอองค์นี้กับลุงแล้ว ไม่ได้ขอยังไงก็ไม่ได้ขอเป็นปีก็ไม่ได้ ครับกรมศิลป์ก็เคยมาขอ ขอซื้อด้วยก็ไม่ขายไม่ให้อืม อืม อืม

ครับผม เพราะว่าลุงผมตอนนี้ก็แปดสิบกว่าแล้ว แล้วสมัยที่ได้มันก็จะเป็นสมัยที่เป็นวัยรุ่นที่หนังกั้นยังเล่นอยู่ ครับ ก็เป็นองค์ครูครับอืม อ่า

เคยมีปฏิหารหรือมีอะไรจากท่านที่รู้สึกได้บ้างไหม?
ได้มาครั้งแรกก็ได้มาไม่ได้อยู่ในกรอบอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าเกิด ผมได้งานตัวหนึ่ง ผมจะใส่กรอบให้ ซึ่งงานตัวนั้นเนี่ยจริงๆตอนนั้นผมทำงานอยู่แค่เงินเดือนห้าพันแต่งานตัวนั้นผมได้ประมาณสามหมื่น ครับ ปรากฏว่า ผมขอเสร็จผมว่าถ้าเกิดผมได้เดี๋ยวผมใส่กรอบให้เลยสวยๆ เอืม อืม อืม อืม ดี๋ยวจะลองพื้นหลังแดงเลย ปรากฏว่าได้งาน

แต่เราจะตั้งครับ อ่าอย่างเป็นกับข้าวอะไรก็ได้ครับ ใช่ ได้หมด อ๋อกับข้าวขนมขนม ของหวานผลไม้ได้หมด
แต่ถ้าเราไม่ตั้งเราไม่ให้แล้วเราไปขอพรหรือเราไป บนบานสารกล่าวเราก็จะไม่ได้อะไรครับ
นี่คือการบูชา ข้อห้าม ครับผม ข้อห้ามส่วนใหญ่หลักๆไม่ค่อยมีอะไรครับพี่แจ็คอยู่ที่เราต้องดูแลให้ดี เราต้องดูแลให้ดีให้กินสม่ำเสมอ นั่นแหละครับอย่างที่บอกก็คือมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
ข้อห้ามก็คือถ้าบนแล้วประสบความสำเร็จจริงแล้วก็ต้องไปแก้ครับ

ถ้าเกิดสมมุติว่าตระกูลไม่ได้รับลงไม่ได้รับมโนรามาเล่น

หาเองนั่นหมายถึงว่าเราต้องไปรับมาเล่นเอง
รับมาเล่นในที่นี้หมายหมายถึงว่า
ไปจ้างเข้ามา ใช่ครับไปจ้างเข้า มาเล่นเอง อ๋อไปจ้างมา อ่า อืม
เพราะที่บ้านเราไม่ได้มีใครลำมโนราเลย
แต่ทุกปีจะต้องมีการจ้าง โรงหมอมโนรา มาเล่นที่บ้านเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่

ก็ตระกูลตระกูลเป็นตายายมโนราเขาเรียกตายายมโนรา
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพื่อเชิญบรรพบุรุษนั่นแหละครับ
มาเข้าร่างสอบถามนู่นนี่นั่นแล้วก็ลูกหลานทำอันนี้ถูกไหม
ทำอันนี้ผิดไหมอะไรอย่างนี้ครับแก้ยังไง

เดี๋ยวนะแต่ผมเคยได้ยินมาอย่างหนึ่งว่า
ถ้าครอบครัวหรือว่าตระกูลไหนที่มีต้นสายเป็นมโนราแล้วเนี่ย
เขาจะต้องมีการส่งส่งต่อ
เขาส่งต่อก็จริงครับแต่ว่าไอ้คนรับมันบางทีก็ไม่รับ

ไม่รับก็ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่รับจ๋าไม่รับแต่ยังบูชาปู่ทวดอยู่
อย่างที่บ้านผมก็มีปู่ทวดอยู่สามองค์เหมือนกัน
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลำมโนลา ใช่แต่ก็บูชา
เพราะว่ามีคนเคยโทรมาเล่ากับผมเป็นน้องคนหนึ่ง
ยังเด็กอยู่เลยครับแล้วก็ต้องจำใจรับมโนราเพราะเหมือนกับโดนบังคับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าครอบครัวเขาก็ต้องทำการแสดงมโนราเป็นหลัก
เขาถึงรับ อ๋อเฉพาะครอบครัวที่ ทำการแสดงมโนรา
ใช่ครับเขาถึงรับแล้วก็รับมาเป็นรุ่นกันถ้าเป็นอย่างนั้น
แต่อย่างของผมเนี่ยก็คือตายายมโนลาตาทวดเป็นมโนลา ยายเป็นมโนลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็พอมาหลังมันก็ไม่มีใครรับละแล้วก็ไม่มีใครเล่น ครับ ครับ
ครูหมอมโนรานอกจากทำการแสดงนอกจากโทษนะฮะเชิญวิญญาณตามที่ผมเข้าใจ ครับ
ยังช่วยในเรื่องอื่นด้วยเท่าที่ผมรู้มาเช่นเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ

มันมีไหมถามว่าเคยได้ยินนะครับแต่ว่าเราไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสตรงนั้น
เราจะมาสัมผัสในศาสตร์ตรงนี้มากกว่าที่เห็นมากกว่า
ตรงการรักษาตรงอะไรมันก็มีแหละครับพวกพวกครูหมอที่เขารักษา
ก็รักษาหลายโรคนะพี่โรคแรงๆบ้างอะไรบ้างแต่ทีเนี้ยครูหมอส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือเขาจะตัดเหมย
ตัดเหมยนั่นหมายถึงตัดคำสาบานตัด ตัดคำที่เราบนบานไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงเราจะไปแก้แล้วต้องให้เขาตัดด้วยนะครับ
คือต่อให้คุณบนบานไว้แล้ววันนี้คุณได้คุณไปแก้บน คุณต้องตัดด้วย ครับ

งั้นคำบนบานนี้ก็จะผูกติดอยู่ตลอดเวลา

ก็ต้องใช้ครูพวกนี้ในการแก้ในการตัดให้

ถ้าไม่ตัดมันก็เหมือนยังไม่ได้แก้

ก็เหมือนไม่ได้แก้มันก็ยังผูกกันอยู่อย่างนั้นนะครับ

แล้วก็พานนี้ก็จะตั้งอยู่ที่บ้านอย่างนี้

พานบุญก็จะอยู่กับเสียรปู่ฤาษีของผมทั้งหมด

ไม่เคยโดนอะไรเลยพี่ เปลี่ยนกินแล้ว อืม เปลี่ยนกิน
ใช่ไหมครับไม่ไม่หอมแล้วครับเมื่อกี้ซูดเข้าไปเต็มเต็มแบบ

ตั้งแต่คุณกิตเอามาตั้งตรงนู้นแล้ว ผมอะครับ ครับ

ผมนึกว่ามีการพรมอะไรเข้าไปหรือเปล่า

เราจะมีคาถาอยู่บทหนึ่ง
เพื่อที่จะบอกเขาไม่ให้ออกจากห้อง
ก็จะอยู่แต่ในห้องนั่นแหละครับ

ออกมาก็มาดูลูกหลานนี่แหละครับ จริงๆ

หลานอายุสามสี่ขวบอย่างนี้
ก็ชี้ตาแดงตาแดง

ตาแดงตาแดงก็จะเรียกตาแดงตาแดง

ก็คือเหมือนมาดูว่าเฮ้ยลูกหลานอยู่โอเคไหม

แล้วเวลาท่องคาถากำกับไว้

จะเล่นของมากกว่าครูหนังตะลุง

ก็จะมีของอยู่ในตัวมากกว่าหนังตะลุงครับ

จะมีของที่เขาเสกตัวเอง

อันนี้คือโรงครูนะครับเพราะว่าโนราทั่วไป
ผมก็ไม่ค่อยได้ดูจะดูแค่มโนราลงครูอย่างเดียว
สิ่งสำคัญของเขาเวลาเขาทำ

เขาไม่ได้บอกเราว่าเขาใส่อะไรไว้
นะครับ บางทีสิ่งนั้นน่ะ
เป็นสิ่งที่มันมีเคยคนเคยพูดว่า
ผู้ว่าจ้างเนี่ยต้องจ้างมโนรา

เพื่อให้ตัวเองได้รับจ้างมาเล่นที่นี่ตลอด

มันมันเคยมีมันเคย มีเหตุการณ์แบบนี้ อ๋อ อ๋อ

บางบางบ้านก็จ้างได้ครับจ้างมาเล่น

และส่วนใหญ่เขาฝังเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่าเขาฝังอะไร

มันเป็นเรื่องของคุณสัยแล้วสิ

เจ้าไหนดีเจ้าไหนทำ ใช่

ก็เราก็ต้องให้โนราโรงอื่นมา

คือเราไม่รู้ว่าฝังไว้ตรงไหน
เรารู้ครับตอนตอนเขาฝังเนี่ยพอ
เขาลื้อโรงมโนลาเนี่ยเขาต้องลื้อให้จบภายในวันเดียว

เขาก็ต้องสร้างให้เสร็จภายในวันเดียว
เวลาเขาลื้อเขาลื้อวันเดียวเหมือนกัน อืม
พอรื้อเสร็จก็จะฝังไว้ตรงใต้

เขาจะฝังไว้แต่เขาไม่ได้บอก

เขามาเล่นทำการแสดงให้เราเนี่ย
ชีวิตตระกูลนี้ครอบครัวนี้มีแต่รุ่ง

บางครอบครัวมีจมลงจมลงก็มี
บางทีทำอะไรไม่ขึ้นเลยก็มี
ก็ไม่รู้ว่ามันสาเหตุเนี่ย

เขาเนี่ยหมายถึงว่า ครอบครัวผมอะนะ

สี่เหลี่ยมก็เหมือนผ้าเช็ดหน้าครับ
เขาจะผูกไว้สี่มุม อ่ามุม

มองว่าความรู้สึกคือว่ามันไม่ดีป่ะ

แต่เราฟังดูแล้วก็แบบห้ามขึ้นไปดูนะ

มันเหมือนแบบเฮ้ยเอาอะไรมาไว้แล้วห้ามเราขึ้นไปดู

สองปีเขาถึงจะให้ถอด

ระหว่างที่มันจะถึงหนึ่งปีสองปีอะ

ใช่ เฮ้ยอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
เราไม่ได้ไปลบหลู่เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ

ที่มันเป็นศาสตร์ของความเชื่อ

มันมีทั้งดีและไม่ดี
เพราะศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมันถูกกระทำโดยคน

เหล่านั้นที่เราทำมันก็เกื้อหนุน

ที่อยู่นั้นให้มันดีขึ้นไป
ใช่ครับมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ

ของทุกอย่างวิชาทุกอย่างเขาก็สอนมาดีแหละครับ

ขายอะไรก็แล้วแต่บุคคลนั้นไปครับ

เรื่องกันผีไม่มีใครเคยพูดถึงครับ

ว่าบ้านเรามี

มากำลังจะมารังความบ้านเรา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านสามารถปัดเป่าช่วย
ถ้าดูแลปกป้องลูกหลานอะ
อันนั้นคือดูแลอยู่แล้วปกป้องอยู่แล้ว
แต่ถามว่าถ้าจะให้มากันผีหรือกันอะไรอย่างนี้
ผมว่าก็เขาก็ไม่ใช่องค์เทพถูกไหมครับ
ก็เป็นดวงจิตดวงหนึ่งเหมือนกัน
ที่เป็นพรานบุญที่อยู่ใน มโนราดูแลลูกหลาน
แต่อาจจะแข็งแกร่งกว่าผีสัมภเว สีทั่วไปใช่ ใช่

เอาเป็นว่าปกป้องคุ้มครองบ้านหลังนั้น

แล้วหลังจากเราหมายถึงว่าอันนี้ต้องส่งต่อไหม
ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็นต้องส่งต่อ ถ้าเกิดเราบูชาแล้วถ้าเกิดอ่า อืม
สมมุติเราไม่อยู่แล้วหรือเรายังไงก็แล้วแต่ ครับ
ใครก็ดูแลต่อได้ครับพี่แจ๊คก็เหมือนพระเครื่องเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปนั่นแหละครับ
ไม่ได้มีผลร้ายผลเสียแต่ถ้าจะร้ายจะเสียก็คือบนแล้วได้แล้วแล้วไม่ทำ อืม
นั่นคือจะร้ายจะเสียแน่นอน โอเคคือ จะดูแลหรือไม่ดูแลก็ได้
แล้วแต่ความเชื่อ ความศรัทธาความศรัทธาของแต่ละคน ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเท่าที่ผมคุยมาหลายคนคือพอวันเวลาผ่านไปครับ
ยิ่งมันเป็นยุคใหม่เจนใหม่มากมากคุณกิต เด็กเด็กรุ่นใหม่มักจะ ครับ
ไม่เอาละ ไม่รับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเพื่อนล้อ ไม่เอา ใช่
โดนสังคมล้อว่างมงาย ถูกไหมฮะ ความเชื่อเหล่านี้ ใช่ครับ
หรือว่าความศรัทธาเหล่านี้วันหนึ่งก็น่าใจหายเหมือนกันนะว่า
ถ้าวันหนึ่งมันมันถูกทิ้งให้หายไปแล้วมันยังไงต่อวะเออ
มันก็อยู่ที่การปลูกฝังลูกหลานนั้นถูกไหมฮะ ใช่
แต่ผมว่าศาสตร์มโนลาหายากครับ ใช่ครับ หายาก ใช่ไหมเพราะฝังลึก ฝังลึก อืม
ก็เขาฝังตั้งแต่ว่าต้นกำเนิดมโนราแล้วต้นกำเนิดมโนรามาจากจังหวัดพัทลุงเนี่ย
ถามคนใต้ที่เป็นชาวพุทธที่ อ่านับถือมโนราเขาก็รู้หมด อืม
แล้วศาสตร์เหล่านี้เขาก็จะสอนลูกสอนหลานว่าเนี่ยต้นกำเนิดมโนราก็มาจากจังหวัดพัทลุงเป็นเรื่องเป็นราวมาอย่างนี้อย่างนี้ อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างละครไทยก็ยังมีเคยเอามาพานบุญจับนางโนราเรื่องโนราอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ยังมีให้เราเห็นอยู่
ว่ามันหายากครับยากแต่ถ้าหนังตะลุงอะน่าเป็นห่วง ครับ ใช่ไหม
หนังตะลุงน่าเป็นห่วงเพราะหาคนที่เล่นเก่งๆได้น้อยนะครับแล้วก็ใช่ครับ
สืบทอด แล้วไม่มีใครที่มานั่งหยิบรูปหนังทั้งหมดเป็น ยี่สิบสามสิบ ตัว แล้วต้องมานั่งพากย์เสียงทั้งคืน
เหนื่อยนะ ผมเห็นคนภาคหนังตะลุงคนเดียวจริง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคนที่เขาบรรเลงดนตรี เหนื่อยครับ ครับ
ใช่ครับ เขาเรียกลูกคู่ ถูกไหม อ่าแต่คนที่พากย์คนเดียวเล่นคนเดียวแล้วต้องเล่นยังไงให้ขำให้สนุก
เรื่องหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ ก็สามทุ่มถึงตีหนึ่ง ฮะ นานกว่าอวตารอีกนะ
ครับ ก็จะเล่นคนเดียวเลย นี่คือเวลาจำ คือหมายถึงว่ากำหนดแต่แต่เขาจะมีช่วง เบรก
อย่างเอาตัวละครตัวนี้มาปักตัวละครที่ไม่สามารถขยับปากได้หรืออะไร
มาปักแล้วก็ดนตรีขึ้นอาจจะเบรกแค่แป๊บเดียวครับ
นี่คือกำหนดว่าจะต้องเล่นสี่ชั่วโมงนี้เลยฮะ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ของเดี๋ยวต้องดูว่าของอ่าหนังเดี๋ยวนี้เขาจะเล่นกี่ชั่วโมงเพราะแต่ก่อนอะ
ประมาณสี่ชั่วโมงแน่นอนครับตีหนึ่งจะเลิกประมาณตีหนึ่ง โอ้โห
ครับ อ้าวแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ คุณผู้ชมครับเขาจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
ภาคใต้ก็จะมีความเชื่อแบบนี้ภาคเหนือก็จะเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง
อีสานก็จะมีความเชื่อของเขาภาคกลางภาคแต่ละที่มีความเชื่อของตัวเอง
ความศรัทธาของตัวเองเพราะฉะนั้นผมว่าความเชื่อความศรัทธาศิลปะวัฒนธรรม
ที่เราหยิบยกเอามาพูดกันในธีมของความเชื่อเนี่ย ผมว่าถ้ามันถูกสืบทอดกัน
ถ้ามันถูกอนุรักษ์ไว้มันก็เป็นสิ่งที่ดีงาม มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกหลานสามารถที่จะอยู่ในกรอบกติกา ของ ของศีลธรรมอันดี ครับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้คนเนี่ยอยู่ในศิลธรรมถ้าไม่มีอะไรให้นับถือคนก็จะสเปะสปะแล้ว
จะไปทำร้ายใครก็ได้จะไปโกงใครก็ได้จะไปฆ่าใครจะไปขโมยเงินใครก็ได้ถูกไหม ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ผมว่าครูทุกคนอยากให้ลูกศิษย์เป็นคนดีเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับว่าอย่างคุณกิต
นับถือหรือว่าบูชาเหล่านี้คุณกิตก็ไม่ไปทำอะไรที่มันที่มันไม่ดีอยู่แล้วถูกป่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีเมื่อไหร่ครูก็จะไม่อยู่กับเรา นั่นคือความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ครูใต้ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นั่นคือทั้งหมดนะครูกิจนะขอบคุณมากนะครับที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้
เราได้ฟังกันถือว่าเอาความรู้ที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาแชร์มาแบ่งปันกัน
แล้วก็เหมือนเดิมฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับว่าสำหรับท่านไหนที่มีเรื่องราวอย่างนี้อยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
และเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเราจะมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน
ส่วนสัปดาห์หน้าเรายังมีแขกรับเชิญที่น่าสนใจที่ทุกท่านนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
และสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป